เราให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ประทึก

ว่ามีชายคุ้มคลั่งที่อยู่ในหมู่บ้านชุมชนนี่แหละ
มีอาวุธปืนทั้งแก๊ปสั้นแก๊ปยาว
แล้วก็ยิงชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บ

ครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้สามารถควบคุม
ตัวผู้ชายคนนี้ได้แล้วเพราะถือว่าเป็นบุคคลอันตรายนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออก ลงเอากระเป๋าออกดิดึงขา
เนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะปฏิบัติการกว่าสองชั่วโมงฮะ
ที่ตำรวจสพกู่แก้วในพื้นที่ของอุดรธานี

เพื่อจะควบคุมตัวนายเชิดอายุสี่สิบสี่ปีนะฮะ

นะครับนายเชิดก่อนหน้านั้นก่อเหตุใช้ปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์
ยิงนายสิริวุฒิบุราโสอายุห้าสิบเก้าปี

แล้วก็เป็นญาติมีศักดิ์เป็นลุงของผู้ก่อเหตุ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสิบโมงเช้า

เขาไลฟ์นะฮะให้เห็นถึงเหตุการณ์อยู่นะครับ

นายเชิดได้หลบหนีเข้าไปอยู่ในห้องนอนของบ้านตัวเอง
ใช้เวลาเจรจากว่าสองชั่วโมง
แต่ทางผู้ก่อเหตุไม่ยอมมอบตัวนะครับ
กระทั่งต้องนำลูกสาวที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง
เดินทางมาช่วยพูดคุยกับนายเชิดผู้เป็นพ่อ

นายเชิดยอมมอบตัวกับตำรวจนะครับ
ตอนมอบตัวนะนายเชิดก็อยู่ในอาการเบลอสายตาร่องลอยนะครับ

มีทั้งปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์สองกระบอก
อย่างที่บอกไปทั้งสั้นและยาวนะครับ
พร้อมกับมีดที่ใช้ในการออกล่าสัตว
นี่ฮะอาวุธที่ยึดได้นะครับ

คุณแซคนัทวินได้พูดคุยกับนางติ๋มรักษาเมือง
ซึ่งเป็นพี่สาวของนายเชิดผู้ก่อเหตุ
บอกว่าน้องมีอาการทางสมองอยู่บ้านคนเดียว
ปกติญาติญาติต้องเอาข้าวเอาน้ำมาส่งให้กิน

หรือว่าไม่เคยมีการทะเลาะวิวาสกับใครมาก่อน
แต่ไม่รู้ว่าอาการทางสมองเป็นอย่างไร
อยู่เมื่อเช้าถึงก่อเหตุแบบนี้นะครับ
ที่แรกกินยาอยู่

แล้วเรื่องกองทุนหมู่บ้านอะไรมีไหม เออนี่

เขาว่าไงเขาเหมือนเขาว่ามันไม่โปร่งใสอะไรอย่างเงี้ย

ระทึกตั้งแต่เกิดเหตุการณ์สิบโมงจนถึงเที่ยงนะฮะ
ชาวบ้านต้องแอบอยู่ในบ้านเพราะกลัวว่านายเชิดจะไปยิงใครอีกนะครับ
ตำรวจควบคุมตัวนายเชิดไปสงบสติอารมณ์ที่สพกู่แก้ว
เมื่อกี้ก็เห็นว่าญาติก็คอยประคอง

ส่วนพี่สาวก็คอยจูงมือนายเชิดปลอบใจเอาไว้นะครับ
ส่วนอาการของคนเจ็บที่ถูกนายเชิดยิงนะฮะ
โดนปืนแก๊ปของนายเชิดยิงใส่บริเวณฝั่งขวาของลำตัวกระสุนเข้าห้าเมตรนะคุณนะ
ตอนนี้นำตัวส่งโรงพยาบาลอุดรธานีอยู่ในมือหมอนะครับ
ถึงตอนนี้นายเชอร์ก็ยังพูดจาไม่รู้เรื่องอยู่เลยนะฮะ
ตำรวจก็ต้องสอบปากคำต่อนะครับ